ประเพณีเกี่ยวกับการเกิดมีธรรมเนียมว่าเมื่อแม่ใกล้กำหนดคลอดผู้เป็นพ่อจะต้องตัดไม้หาฟืนมาไว้สำหรับการอยู่ไฟหลังคลอด
โดยถือว่าเป็นทั้งหน้าที่และน้ำใจพึงมี
ไม้ฟืนนั้นเลือกชนิดมีชื่อเป็นมงคลและมีสรรพคุณเป็นยาด้วยเช่นไม้สแกขับน้ำคาวปลาและไม้มะขามมีขี้เถ้าน้อยชื่อเป็นมงคล
ไม้ทองหลางมีควันช่วยกันปวดมดลูกและแก้พิษเลือดชื่อก็เป็นมงคล
ฟืนเหล่านี้ต้องเอาหนามพุษาสุมไว้เพื่อป้องกันพูดผีปีศาจและสัตว์ร้าย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน